ทุกผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าน่าเศร้าเหลือเกินนะครับ
มีตายายแล้วก็หลานอีกสองคนขี่รถซาเล้งไปด้วยกันนะ
ค่ะ แล้วก็ไปถูกรถฟอร์จูเนอร์เนี่ย
ชนเข้าอย่างจัง สี่ศพนะฮะ
ตายพร้อมกันเลยนะฮะ คุณตาคุณยายแล้วก็หลานสองคนนะครับ ค่ะ
ก็ดูซาเล้งสิ มันนี่ยุบเป็นมอเตอร์ไซค์เลยอะค่ะ
ยับเลยนะฮะจักรยานยนต์พ่วงข้างคันนี้
แล้วตายายกับหลานอีกสองคนก็เกยกันอยู่บนซากซาเล้งอะ
อืมเสียชีวิตอยู่นะฮะ คุณตาชื่อคุณตาปิยวัฒน์อายุหกสิบห้านะครับภรรยาคือนางสาวไขแสงอายุห้าสิบ
สองคนนี้คือตากับยายของหลานที่มาด้วยสองคนนะฮะคนหนึ่งเป็นเด็กหญิงวัยสี่ขวบ
อีกคนนึงเป็นทารกเพศชายอายุเพิ่งแปดเดือนเท่านั้นนะฮะ คือสภาพศพนอกจากเกยกันแล้วเนี่ย
ก็จะมีในส่วนของศพของยายนะฮะที่ยังกอดหลานสาวอยู่ในอ้อมอกนะครับ
คาดว่าเป็นช่วงคงจะรู้ตัวว่าจะถูกชนอะไรอย่างนั้นนะฮะก็เลยคว้าหลานมากอด
สุดท้ายเสียชีวิตทั้งหมดนะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้
บนถนนสายบ้านผู้น้ำร้อนตำบลด่านช้างอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
คันนี้ฮะนี่ข้างหน้านี่เละเลยนะฮะนี่แบบนี้นะครับ
จอดห่างจากรถซาเล้งที่ถูกชนไปห้าร้อยเมตร
ฝั่งขวานะครับร่องรอยการถูกชนนะฮะ
นี่คนนี้นะฮะยืนรอให้การอยู่ในที่เกิดเหตุ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุขับรถไปทำธุระบ้านญาติที่ราชบุรี
จากนั้นก็เดินทางกลับบ้านที่อำเภอด่านช้าง
ขับมาตามทางเนี่ยเป็นเลนสวน นะ
ซาเล้งเนี่ยขับตามสิบล้ออยู่แล้วก็เลี้ยวมาตัดหน้าอย่างกระทันหัน
ทำให้เขาเบรกไม่ทันก็เลยพุ่งชนจนเสียชีวิตกันสี่ศพ

เพราะบางสิบล้อ พอเขายูเทิร์นปั๊บหลุดแค่นั้นต่างคนต่างเห็นก็ชนกันเลย มันสุดวิสัยเอาไม่
ไม่สามารถเบรกได้เลยมาเร็วไหมครับผมมาประมาณแปดถึงเก้าสิบอยู่ประมาณ
นี่คำให้การของคนขับรถที่ไปชนซาเล้งของตายายแล้วก็หลานนะครับ
มีชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าก่อนเกิดเหตุรถซาเล้งก็ขับ
กันมาหลายคนนะฮะกำลังจะเลี้ยวเข้าซอยนะครับ
คู่กรณีก็คือฟอร์จูเนอร์สีดำเนี่ยขับมาฝั่งตรงข้าม
แล้วพอเห็นซาเล้งเลี้ยวเข้าซอยคงจะเบรกไม่อยู่นะฮะ
ก็เลยพุ่งชนอย่างจังนะครับ
ไม่รู้หรอกเร็วไม่เร็วไม่รู้เพราะว่าพวกก็ออกมาจากบ้านอย่างเงี้ย
ก็ไอ้นี่ไปเห็นไอ้รถสาเล้งเนี่ยมันเลี้ยวเลยแหละ
ทีนี้ยังร้องว่าโอ๊ยตายแล้วไอ้สายัน
เพราะเราก็รู้ว่าไอ้สายาไอ้คนนี้มันมีร่านมาเต็มรถอยู่แล้ว

จังหวะชนไม่รู้หรอกว่ามันรถที่ไหนจะมายังไงไม่รู้หรอกเช่นชนเลย
ตอนนี้ศพของตายายแล้วก็หลานอีกสองคนนะฮะสี่ศพนะครับ
ญาติรับศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดเขาช่องที่อำเภอด่านช้างนะครับ
ก็ตั้งประกอบพิธีทางศาสนาที่นี่นะฮะพร้อมกันสี่ศพเลยนะครับ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความเศร้าสลดแล้วครับทุกผู้ชมครับ มีลูกสาวของคุณตาคุณยายนะ
ซึ่งเป็นแม่ของเด็กชายวัยแปดเดือนนะฮะ บอกว่าทั้งหมดก็เนี่ยฮะตายายแล้วก็หลานสองคนนะครับ
อีกคนนึงก็เป็น หลานนะฮะที่เป็นลูกของลูกอีกคนนึงนะครับ คือทางครอบครัวของผู้ตายบอกว่า
คนก่อเหตุมาขอเข้ามาญาติของผู้ตายแล้วบอกว่าจะรับผิดชอบชดใช้แล้วก็ดูแลค่าใช้จ่ายให้ทุกอย่าง
พอเจอซาเล้งกำลังเลี้ยวเข้าซอยก็เลยเบรกไม่ทัน แต่พอไป บอกกับตำรวจหรือให้สัมภาษณ์สื่อ
กับบอกว่าขับมาแค่แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ไปดูที่เกิดเหตุแล้วยืนยันว่าถนนไม่มีรอยเบรกเลย
แจ้งข้อหาแล้วก็สอบสวนเรียบร้อยแล้วนะครับ
เบื้องต้นแจ้งข้อหาขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับ ค่ะ